ส่วนความคืบหน้าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในประเทศไทย

ก่อนหน้านั้นเนี่ยทาง ดรก้อง ศักดิ์ ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเรื่องของประเด็นที่ สตชได้ถาม

แต่ว่าล่าสุดจากการเปิดเผยบอกว่าในเวลานี้
กกทยังคงเปิดโอกาสให้เอกชนได้เข้ามาร่วมสนับสนุน
ในการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้นะครับ
ก็เพื่อจะได้ช่วยกันประหยัดงบประมาณจากทางภาครัฐ
โดยเฉพาะกับทางกสทช นะครับ ส่วนงบประมาณที่ ใช่ครับ
กกททำเรื่องเสนอขอกสทชไป หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ
เป็นกรอบวงเงินที่ทำไว้เผื่อนะครับยังหวังว่ายอดจริงเนี่ยจะไม่มากขนาดนั้น
เพื่อให้ค่าลิขสิทธิ์ไม่แพงมากเกินไปแล้วก็เป็นการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติให้มากที่สุดนั่นเองครับ
ฉะนั้นเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยคือไม่เข้าไปไงภาครัฐก็ต้องซื้ออยู่ดีนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความกดดันในช่วงท้ายก่อนที่บอลโลกจะเริ่มขึ้นแล้วก็ราคา หนึ่งพันหกร้อย ล้านเนี่ย
คือราคาเน็ตมันเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับทำไว้เกินเนี่ยยังไงก็คือซื้อได้อยู่แล้ว